มาให้กำลังใจแสดงความยินดีกันหน่อยทัพนักกีฬา
ผู้พิการที่ไปแข่งขันพาราลิมปิกเกมที่บราซิล
กลับมาบ้านเรากับการคว้าเหรียญต่างมาเกินเป้าหมาย
ดังนั้นการไฟฟ้านครหลวงเขาจัดงานต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่เลยครับ
หลังจากเสร็จสิ้นมหากรรมกีฬาสำหรับคนพิการ
พาราลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่ประเทศบาซิล
เหล่าทัพนักกีฬาคนพิการของไทย

คว้าเหรียญได้มากที่สุดในการเข้าร่วมการแข่งขัน
การไฟฟ้านครหลวงในฐานะหน่วยงานแรก
สังกัดโครงการ หนึ่ง กีฬา หนึ่ง รัฐวิสาหกิจ
ได้จัดพิธีต้อนรับและเลี้ยงทัพนักกีฬา
พาราลิมปิกเกมของไทยอย่างเป็นทางการ
โดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น
พร้อมกับมีพิธีมอบของที่ละลึก

ให้กับนักกีฬาทั้ง สี่สิบหก คน

ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงเปิดเผยว่า
กฟนให้ความสำคัญกับการส่งเสริม
และพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาไทยสู่ระดับสากล

ในพระบรมราชุปธรรมมาโดยตลอด
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน
โดยให้การสนับสนุนงบประมาณปีละ สองล้านห้าแสนบาท
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สิบ ล้านบาท
และยังจะดำเนินการส่งเสริมต่อไป
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกด้วย
ที่จริงแล้วเนี่ยกฟนเนี่ยให้การสนับสนุน
สมาคมกีฬาคนพิการเนี่ย
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับ
ตั้งแต่กีฬาพาราลิมปิกนี้
ยังอาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันเท่าไหร่

แล้วก็วันนี้เนี่ยมันก็ได้เห็นแล้วว่า

กลับมาเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
แล้วก็เป็นอะไรที่ เป็นขวัญและกำลังใจให้กับคนพิการ
สามารถที่จะ ยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้กับ การใช้ชีวิตในสังคมได้ครับ
ในอนาคตการไฟฟ้านครหลวง
จะยังคงให้การสนับสนุนพัฒนาศักยภาพนักกีฬาคนพิการอย่างต่อเนื่อง

การไฟฟ้านครหลวงจะเป็นส่วนหนึ่ง
ในการขับเคลื่อนให้ทีมชาติไทยได้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน